คุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งขับรถไปเสียหลักไปชนกับราวสะพาน
ตัวเองเนี่ยกระเด็นออกมานอกตัวรถ
ถูกรถทับเสียชีวิตคาที่ส่วนคนที่นั่งมาด้วยก็บาดเจ็บกันไป
หลังเกิดเหตุกู้ภัยก็ต้องลงพื้นที่ไปช่วยเหลือทั้งคนเจ็บและคนเสียชีวิต
คุณผู้ชมเพราะว่ารถนั้นเขาตกลงไปบนสะพานด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ทางด้านของกู้ภัยนะฮะของมูลนิธิ
สว่างบูชาธรรมและกู้ชีพของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ต้องลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเพราะสภาพรถเป็นแบบนี้
เยินตกลงไปอยู่ด้านล่างของสะพาน

แต่ว่าสภาพรถก็พังยับเยินแบบนี้ ค่ะ

ไม่ได้ตกไปในแม่น้ำหรือว่าลำคลองแต่อย่างใด

ที่สำคัญเนี่ยด้านล่างเนี่ยรถไปทับร่างของนายศักดาอายุสี่สิบแปดปีคุณผู้ชม
เสียชีวิตคอหักขาหักกระดูกหักสะโพกหัก
แล้วก็มีคนเจ็บนั่งมาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักสี่สิบห้าสิบปีประมาณนี้อยู่ในแคป
กู้ภัยต้องเร่งนะฮะเอารถออกเอาอุปกรณ์ค้ำยันนะฮะแล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาแล้วก็
ช่วยเหลือนำตัวคนเจ็บออกมาปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก็พยายามจะถามคนเจ็บซึ่งพอให้การได้บ้างพูดสั้นว่าเพิ่งกลับจากการทำธุระกำลังจะกลับบ้าน
อีกสี่ห้าโลถึงบ้านแล้วแต่คาดว่านายศักดาคือคนขับเขามาแล้วเขาหลับใน
นั่นไง หลับในเสร็จปุ๊บก็ไปชนราวสะพานแล้วก็กระเด็นออกมา
แล้วรถก็เลยทับเขาอีกทีหนึ่งเขาเลยเสียชีวิตเลยนะครับ
ทีนี้รอปภของโรงงานใกล้เคียงคือนายสมัยบอกว่าตอนนั้นผมอยู่หน้าโรงงาน
ได้ยินเสียงโครมคล้ายกับรถชนก็เลยขี่รถออกมาดู
เอ้ามาเจอจริงรถยนต์คันนี้ชนราวสะพานตกลงไปในร่องน้ำนะฮะ
แล้วก็ลงไปดูกันพร้อมกับมีพลเมืองดีมาช่วย
ลงไปเอาไปเจอผู้หญิงอยู่คนเดียวอยู่ในรถ
แต่ผู้ชายคนขับหายไปไหนก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะเป็นโดนรถทับหรือเปล่า
แล้วมันก็เป็นจริงแบบนั้นครับ ค่ะ เสียง คากตับ อ่าครับ เลยขี่รถมาเบิ่งเนี่ย มาเบิ่งเหตุการณ์ก็เลยมาหอดก่อนได้ลงไปเบิ่งไปเบิ่งว่ามีคนจะ
คนอยู่ข้างในมีคนมีผู้หญิงอยู่ข้างหลังแต่ผู้ชายน่าจะเสียแล้วล่ะ
ผมก็เลยไปถามว่ายายยายอยู่บ้านไหนแต่ว่าอยู่บ้านธาตุนั่น
ยายมีเบอร์โทรบ่ที่โทรหาญาติให้
มีอยู่แต่จำไม่ได้ว่าหัน

เจ็บจะคนครับ กินเนี่ยบาดเจ็บสองคนเนี่ยก็ผู้นึงเสียชีวิตก็มอง มาสองคน เสียชี มากันสองคน แล้วก็เสียชีวิตหนึ่ง
ตอนเขาลงไปฝ่ายคุณป้าเขายังมีสติอยู่
ก็บอกว่าช่วยเอายายออกไปหน่อยเอายายออกไปหน่อยอะไรอย่างนี้
ก็มากันสองคนแต่ว่าตอนที่พลเมืองดีเข้าไป

ก่อนว่าเขาหลับในจริงหรือเปล่าตามข้อสันนิษฐาน
หรือเขามีคู่กรณีไปขับตัดหน้ากันหรือเปล่า
หรืออย่างไรทำให้รถเสียหลักแล้วก็ชนขอบสะพาน
ถึงได้ตกลงไปทำให้มีคนเจ็บและเสียชีวิตแบบนี้
อย่างไรก็ตามแต่แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ